จำไว้เลยคู่ที่แท้จริงของแพทย์
จะต้องเจอจากการทำงาน

ลักษณ์ฟันธงแพทณปภา
หลังจากวันที่เจ็ดสิงหานี้เป็นต้นไป

มีโอกาสแต่งงานหรือเป็นไปในลักษณะอย่างไรอย่างหนึ่งก็ได้

ฟันธงท้องก่อนแต่ง

ถ้าดาวเสาดวงนี้ยกเล็งชะตาใคร

หรือก่อนที่จะได้ถึงเวลาอันควร
ฟันธง ว้าย พฤหัสบดีนี้สี่ทุ่มครึ่งไทย